ทุกผู้ชมครับมีญาตินะฮะทั้งลูกทั้งสามีของคุณป้า
สมคิดอายุหกสิบปีอยู่ที่อายุทยาเขาก็อยากให้หมอ
ปลามือปราบสัมภเวษีเนี่ยไปช่วยดูให้หน่อยคือป้า
สมคิดแกยังไงนะ คือแกเนี่ยเคยล้มหัวฟาดพื้น แล้วพอแกฟื้นขึ้นมา
แกก็มีอาการอย่างนี้อยู่ก็คลานคลานคลานทั่วบ้านแล้วมีดีดขาหลังเหมือนวัวด้วยค่ะ
คือแกเคยเล่าว่าเมื่อก่อนแกเคยรับขันเมื่อสิบกว่าปีก่อนนู้นเลยแกเคยรับขัน
แล้วแกเห็นวิญญงวิญญาณแกเลี้ยงกุมารอะไรอย่างเงี้ย แต่ไอ้ล่าสุดเนี่ย
คือพอล้มหัวฟาดพื้นแล้วมีอาการแปลกเนี่ยเขาพาไปโรงพยาบาล
โรงพยาบาลบอกก็ไม่มีอะไรผิดปกติ ก็พาไปหา ใช่ ทุกสำนักเลยค่ะ
สำนักใช่ไหมแล้วเขาก็ให้ฤษีหน้าวัวพ่อปู่ฤษีหน้าวัว
บอกให้เช่าบูชา ราคาเท่าไหร่นะสองพันสามพันอะ ค่ะ
แต่พอได้มาเนี่ยแล้วมาที่บ้านเนี่ยนี่นี่ฤษีหน้าวัว อ่านี่เลย
กลายเป็นว่าวันดีคืนดีเนี่ยป้าสมคิดแกเหมือนมีวัวเข้าสิง
เลยเป็นวัวไปเลย อ่าลองดูหน่อยนะฮะย้อนกันดูหน่อย
วันนั้นคุณบอมอภิวัตเนี่ยลงพื้นที่ไป
เนี่ยบอมบอกตกใจมากนะนั่งสมาธิอยู่แป๊บเดียวไปเลย
วัวมาวัวเข้า วัวเข้าเลยแล้วนี่นี่ถ้าเมื่อกี้ประตูไม่เปิดเนี่ย วัวไหมล่ะ
เป็นยังไง หัวแกฟาดนะคะ เออหัวแกฟาดนะ
ก็นี่ก็ไปปิดประตูหัวกันเลยฟาดปึ้งเลยดีดขาหลัง
แกกลับตัวทันนี่หลังจากที่แกฟื้นจากพอวัวออกอะ
อันนี้วัวเข้าเนอะพอวัวออกปุ๊บ บอมรีบเข้าไปเช็คก่อนเลย เป็นยังไง อ่า
ศอกกับเข่าเป็นยังไงบ้าง โอ้โห ไม่ห่วงหัวแกบ้างเหรอ นี่ถ้าไม่ปิดประตูแกลงข้างล่างหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ อ่าอันนี้คือวันที่คุณบอมอภิวัตรลงพื้นที่ไปเมื่อวันเสาร์นะ อืม
อายุทยานะแต่ไอ้คลิปเนี่ยที่ว่าเขาส่งมาร้องขอความช่วยเหลือจากหมอปลา
เป็นคลิปแรกที่ทุกผู้ชมได้ชมนะฮะนี่คือป้าสมคิดวัยหกสิบปีนะครับ
ชาวบ้านในพื้นที่พระนครศรีอยุธยานะฮะ ก็อย่างที่บอกแล้วฮะ
ลักษณะแกเหมือนวัวเข้าสิงนี่อ่านี่เขาก็ไปถามกันว่าหลังจากที่ผีวัวออกว่า
เออแกเป็นยังไงบ้าง ทีแรกก็นั่งสมาธิอยู่นั่งสมาธิทีไรผีเข้าทุกที
หมอปลามือปราบสัมภเวสีเนี่ย พอรู้เรื่องก็ตัดสินใจวันนี้ไปหาป้าสมคิดนะฮะ
นี่ก่อนจะไปถึงเนี่ยเราให้คุณเบิร์ตวิรยุทธ์ปรานีเนี่ย
ไปที่บ้านป้าสมคิดก่อน อ่า นี่ฮะตอนที่เบิร์ตไปถึงนี่นะฮะ
ป้าสมคิดตอนกำลังรอหมอปลาอยู่แกเกิดอาการอีกแล้วนะ
นี่วันนี้ไม่ใช่ว่าไม่เกิดอาการนะฮะวันนี้มีอาการเกิดขึ้นอีกแล้วนะฮะ
เหมือนกันเหรอเหมือนเดิมเลยเหรอคะ ใช่ครับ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
ก็วันนี้ก็เลยอายุทยาก็เลยให้เบิร์ตวีรยุทธ์ไปอ๋อนี่แล้วหมอปลาก็มาถึงนะฮะ
ช่วงค่ำนะฮะ นี่แต่พอมาถึงเนี่ย นี่คุณน้ำฟ้าภรรยาหมอปลาก็มาด้วย
แล้วนี่รูปปั้นใช่ไหมรูปปั้นฤษีหน้าวัว ตอนแรกเอาไปวางไว้ไปถวายวัดไว้
วันนี้เลยเอากลับมาก่อนให้หมอปลาดู แต่พอมาถึงเนี่ย ป้าสมคิดแกไม่เป็นอะไรนะ
หมอปลาก็สัมผัสกับรูปปั้น ต้องให้แกนั่งสมาธิก่อนเปล่า ไม่นี่แกก็นอนเฉยๆเนี่ยฮะ
รูปปั้นฤษีหน้าวัวหมอปลาอะไรก็สัมผัสอะไรดูแล้วก็ ไม่เป็นไม่มีไม่ได้รู้สึกอะไรนะฮะ
นี่เอาไปตั้งหน้าป้าสมคิดเลย แกก็ไม่มีอาการอะไร นี่ให้ป้า
แกจับ ก็ไม่มีอาการอะไร แต่ก็ดูหน้าแกกังวลกังวลนะ
มันต้องมีอะไรสักอย่างสิพี่อุ๋ย มีวันนี้รู้ความจริงแล้ว
ว่าเกิดอะไรขึ้นท่านผู้ชมรอแป๊บนึง แกร้องไห้อะพี่อุ๋ยมันมันมีอะไรไหมเนี่ย ดูแก
เครียดนะ แกร้องไห้เลยอะ ระหว่างนี้ครอบครัวของป้าสมคิด
ก็ให้ข้อมูลกับหมอปลานะครับบอกว่า ก่อนที่จะเป็นแบบนี้เนี่ย
ป้าสมคิดแกล้มตอนทำงาน แล้วพอแกล้มแล้วแกเริ่มเห็นผี
แล้วก็บอกแกเห็นผีพาไปหาหมอโรงพยาบาลโรงพยาบาลตรวจเช็คทุกอย่าง
ไม่มีอะไรผิดปกติพาไปหาร่างทรงบอกโดนของแบบลมเพลลมพัด
แล้วก็มีปู่โสมเฝ้าทรัพย์เนี่ยอยู่ด้านหลังบ้าน ให้เอาผ้าสามสีเนี่ยไปผูก
แล้วให้บูชารูปปั้นรือสีหน้าวัวสามพันบาทนี่รูปปั้นนี้สามพันบาท
แต่ก็ไม่หายแถมอาการเนี่ยหนักขึ้นนี่ฮะ อ่าแล้วก็เป็นคลิปเหมือนเมื่อสักครู่นี้
ที่ว่าแกเดินแกคลานอะไรของแกนะฮะหมอปลาก็เลยบอกไหนขอไปดูปู่
ฮะที่เอาผ้าสามสีเนี่ยผูกเอาไว้หมอปลาบอกโอ้นี่มันจอมปลวก
อยู่ใต้ต้นสะเดาเนี่ย โอ้หมอปลาพังเลยเหรอ นี่หมอปลาบอก
ไหนดูซิที่ร่างทรงบอกใช่ไหม หมอปลาก็เลยเอาผ้าสามสีเนี่ย
เอามาผูกเอวซะเลย แล้วสับจอมปลวกทิ้งเลย
ไหนมีไหมช่วง นี่อ่าหมอปลาบอกปู่โสมเฝ้าทรัพย์เหรอ
จอมปลวกทั้งนั้น นี่ต้นสะเดาเท่านั้น แล้วแกก็สับจอมปลวกทิ้งเลยนะฮะ
อันนี้แกถามเจ้าของบ้านแล้วใช่ไหมว่าจะให้สับทิ้งไหม
เชิญกันมาแล้วเนี่ย อ่า คือ อ๋อแกแต่ทำอะไรก็ได้เหรอ อะ
คือเหมือนกับทำให้รู้ว่ามันไม่ได้มีอะไรหรอกตรงนี้
มันก็แค่แบบจอมปลวกก็เหมือนแบบกองดินอย่างนี้
ไปบอกปู่โสมเฝ้าทรัพย์อะไรให้บูชาฤษีหน้าวัว สามพัน บาท
เสร็จเรียบร้อยแกก็กลับขึ้นบนบ้านไปหาป้าสมคิต
มันมันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมทำลายจอมปลวกนี่แกนั่งสมาธิแล้วพี่อุ๋ย
มาธิอยู่ฮะ อ่าแล้วดูนะหลังจากนั้นเป็นยังไงต่อ อุ้ยที่ถ้านั่งสมาธินี่วัวเข้าเลยนะ

หลบคนคนติดคน
นี่ทีมข่าวเราใจร้ายมากนะพี่อุ๋ย

มันก็ต้องช่วยแกขึ้นมาไหมจะให้แกคานอยู่อย่างนี้อีกกี่รอบกันเชียว

แต่มันก็แม่นี่ฮะหมอปลาบอกก็ไม่ได้สัมผัส
ถึงสิ่งเล่นลับสิ่งลี้ลับอะไรนะ
วิญญาณสัมภเวษีอะไรไม่มีแบบ

ผมแย่ผมแย่โอกอากอะไรไม่มีเลย

ขอคุยกับ ผัวแล้วก็ลูกของป้าสมคิดหน่อย
นอกจากไอ้อาการแล้วถ้าเป็นลมแล้วผีเข้าอะไร

เอาขอข้อมูลอย่างอื่นเพิ่มเติมหน่อย
พอเค้นไปเค้นมาถามไปถามมาเนี่ย
ก็ได้ข้อมูลว่าป้าสมคิตเนี่ย

แกมีปัญหาเรื่องเงิน อ่า เอาเหรอ
แล้วไอ้เรื่องเงินเรื่องทองที่บ้านเนี่ย
จะเกิดอาการทันที อ๋อ
หมอปลาก็เลยสันนิษฐานว่าป้าสมคิดเนี่ย

อ๋ออาจจะเป็นแบบความเครียดทางจิตใจ

สามีถามถึงลูกถามถึงแม่เรื่องทอง
เรื่องทองเรื่องเงินเรื่องนู่นนี่นั่น

แกจะนั่งสมาธิแล้วก็ผีวัวเข้าสิงทันที
พอคุยไปคุยมาลูกก็เลยบอกนึกขึ้นได้
บอกเออมันมีอยู่นี้แม่แกจะเก็บทองไว้ที่ตู้เสื้อผ้า

ค่ะ

ลูกบอกไหนเวลาถามถึงทีไรเนี่ยแม่ผีวัวเข้าสิงทุกที
อ่าไหนดูสิ เลยวันนี้เลยหมอปลามาทั้งทีแล้วหา
สิ่งแปลกเล่นลับไม่ได้ไขกุญแจตู้เสื้อผ้าแม่
ดูทองเลยก็แล้วกัน หรือว่ามันจะมีคนทำคุณสัยใส่ทอง

นะครับ ถ้าเคสนี้ตาจะให้ผมช่วย
ไม่เกินอาทิตย์ผมเปลี่ยนวิธีการความคิดเขา
ตอนนี้เขาโดนล้างสมองไง เพราะเขาเชื่อว่าเขาถูกของ
พอรับแล้วจะดงแล้วจะดีเราก็เชื่อ
มาแล้วมันมีหน้าตาเป็นยังไงเขาก็คอยตามไป
ยังดีนะเขาไม่บอกว่าให้รับบักเจิดมา

พอเราไปถามที่จุดใจดำว่าเฮ้ยเงินไปไหน
เพราะว่าเขาไม่พอใจแล้วเพราะเขามีคำตอบให้เราไม่ได้
เขาไม่ได้ไปไหนเขาก็ไม่รู้จะเอาเอาไปไว้ที่ไหน
มันต้องมีที่มาที่ไปตาอยู่ดีเงินมันไม่ลอยไปหรอก

ผู้ชมดูนะฮะตอนที่
ลูกไปเปิดตู้แล้วแล้วได้ทองมาเจอสร้อยทองจริงนะฮะ เจอใช่ไหมคะก็ก็
แม่เขาเก็บไว้ที่นั่นนี่ นี่ไง แล้วมันยังไงอะ อ่านี่ ปรากฏว่าดูไปดูมามันเป็นทองปลอมน้อง
มิ้นอ้าวที่แม่บอกเนี่ยทองเก็บไว้ตรงนี้เนี่ยมัน
เป็นของปลอมทั้งนั้นเลยอะ เออ ทองปลอมหมดเลยเหรอคะ เอ้า พี่แล้วเงินหกพันห้า อ๋อนั่นจริงเหรอพี่ นี่เห็นไหม คุณหมอปลาบอกเขาโดนหลอก นี่

คือแค่ดูสีดูน้ำหนักอะไรมันก็รู้แล้ว
มันต้องหาได้ว่าใครเอาทองมาเปลี่ยนแกอีกคนนี้ นี่
หมอปลาก็เลยบอกงั้นต้องคุยกับป้าสมคิดแล้ว

ทองจริงที่เก็บเอาไว้มันเป็นทองปลอมได้ยังไง

แกก็ยอมรับ แกบอก แกเคยไปที่วัด นะแล้วเจอผู้หญิงคนนึง ว่า
แล้วมาขอเปลี่ยนทองเหมือนไอ้พวกตกทองขอเปลี่ยนทองอะไรแบบนี้
เอาเส้นใหญ่กว่ามาเปลี่ยนเส้นเล็กกว่าอะไรอย่างนั้น
สุดท้ายได้ทองกลับมาบ้านเนี่ยเป็นทองปลอม แกก็เก็บงำเอาไว้แล้วแกบอก
ถามไปถามมาแกก็เหมือนกับแกยังเครียดอยู่นะแกก็จำไม่ได้ว่าวัดไหนอะไรยังไง

ป้ามันคือทองปลอมนะ ป้ารู้ใช่ไหมว่าเป็นทองปลอมตัวเนี้ย
ยังไม่ได้เกิดเลย ยังไม่เคยไป ฮะ

ป้าตั้งสติถ้าป้าอยากได้เงินคืนหรือเปล่าล่ะ

ผมจะได้ช่วยป้านักข่าวจะได้ช่วยป้า

แกก็อาจจะแกคงเครียดด้วยแหละอืมอ่า
แต่ตอนนี้ก็รู้แล้วล่ะว่ามันก็ไม่ได้ว่ามีผีวงผีวัวหรือสีหน้าวัวอะไรหรอก
พอลูกพอสามีถามเรื่องท้องเรื่องเงินเรื่องอะไร
แล้วแกมีผู้หญิงคนนึงมาหลอกเปลี่ยนของแกไป

แล้วแกได้ทองปลอมมาแกก็ผีวัวเข้าสิงเลย

ผู้ชมฮะคือนอกจากสร้อยทองที่ปลอมแล้วเนี่ย
พบว่าที่แกเก็บเอาไว้ทั้งหมดแหวนก็กลายเป็นแหวนปลอมไปแล้วนะฮะ

แล้วมีกล่องหนึ่งจะเป็นเลสข้อมือน้องมิ้น

ลูกซื้อให้หายไปแล้ว

ทองปลอมแหวนปลอมสร้อยข้อมือหาย
นี่ลุงมานะนะฮะสามีป้าสมคิดนะฮะ
แกบอกว่าในช่วงก่อนหน้านี้
สมคิดชอบให้แกเนี่ยไปส่งที่วัดแถวบ้าน
พอเข้าไปในวัดเข้าไปทีก็นานอะ
ตัวลุงแกไม่ได้ลงไปด้วยเพราะว่าแกขาไม่ค่อยดี

ก็คิดว่าเมียเนี่ยลงไปทำบุญไหว้พระจริง
แต่จำได้ว่าเมียเนี่ยมีสร้อยคอทองคำหนักสองสลึงอยู่หนึ่งเส้นนะ
แล้วก็ มีเรทเป็นสร้อยข้อมือ ของลูกชายเนี่ยที่ซื้อให้อีกหนึ่งเส้น
แกก็เลยคาใจว่าตอนนี้ไอ้ทองปลอมเนี่ย มันมาได้ยังไง

แต่นี่นะฮะเพื่อเพื่อความสบายใจด้วยนะ
ในการที่จะทำให้ป้าแก มีความสบายใจขึ้น
ผ่อนคลายขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดอยู่อย่างนี้บางทีแกก็อาจจะ
มันจะไม่ได้ความจริง ใช่ค่ะ
หมอปลาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะรับป้าสมคิดเนี่ยไปที่บ้านหมอปลาที่เพชรบุรีนะฮะ
เปลี่ยนสภาพแวดล้อมเนอะ
ทางครอบครัวก็โอเคยินยอมนะฮะเดี๋ยวจะมีเฮียนัทนะจะมารับแล้วก็พาไปส่งที่บ้านของหมอปลานะครับท่านผู้ชมครับ
พออาการแกดีขึ้นผ่อนคลายขึ้นเนี่ยก็จะได้ไล่สอบถามความจริงกันว่าเออผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร แล้ววันนั้นแกเอาทองออกไปทำอะไร